หมอปลาท้าพิสูจน์คุณป้าท่านหนึ่งเนี่ยแกเจอ
แกคิดว่าเจอเข็มเสกเข้าท้อง
คือไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเจอเข็มในท้องจริง
และเจอจริงคือคุณหมอผ่าเข็มออกมา

หมอก็ยังไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น
แต่คุณป้าเชื่อว่าน่าจะโดนคุณสัยฮะ งง งงมากๆด้วย ก่อนไป
ผามันก็จะเจ็บมันเจ็บมันเจ็บนะมันเจ็บแล้วเนี่ยมันมันขึ้นมานี่เลยนะแต่ช่วงที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็น เป็นไตแข็งขึ้นมาเลยเนี่ย แสดงว่าเข็มนี่มันวิ่งขึ้น เหมือนโดนของป่ะแม่ เนี่ยใจตัวเองอะคิดว่าตัวเองอะจะโดนของเนาะโดนไอ้พวกลมพัดลมเพไอ้พวกที่เจาะจงทำเราอะคงไม่มีเพราะเราไม่เคยมีศัตรูก็ใครตั้งเกิดมาไม่เคย
มีอะไร ทุกวันนี้พอเอาออกมาก็ยังปวดนะขอโทษนะเนี่ยมันเจ็บมันเนี่ยมันเจ็บแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บใช่
ลมพัดลมเพภาษานี้เป็นภาษาโบราณ
โบราณฮะคือเหมือนกับมีคนทำของลอยไป

คุณป้าเล็กป้าเล็กสาวรินช่างทอง
ห้าสิบแปด ปีอยู่ในพื้นที่ของพนัสนิคมจังหวัดระยอง

หลังจากไปหาคุณหมอมาคุณหมอก็ตรวจสอบแล้ว

ก็เลยอยากจะเชิญหมอปลาช่วยมา

ว่าสิ่งที่ป้าเจอเนี่ยมันโดนคุณสัยโดนใครทำของใส่หรือเปล่า
หมอปลามาป่ะหมอปลามามาเจอป้าเล็กครับ
หมอปลาเดินทางมาเจอป้าเล็กที่บ้านของป้าเล็ก
แล้วก็คุยกันคุยกันไปคุยกันมาคือเดิมที
ถ้าหากมีพูดผีปีศาจวิญญาณหมอปลาสัมผัสได้
ผมอ้วกผมจะอ้วกนี่เดินรอบบ้านเลย
หมอปลาไม่รู้สึกรู้สาอาการใดไม่มีฮะไม่มีอาการผิดปกติใด
จากนั้นมาหมอปลาบอกเอาป้ามานั่งคุยกันปกติดีกว่า
มานั่งคุยกันแล้วขอให้ป้าเอาเข็มในบ้านของป้าทุกเข็มเนี่ย
เอามาให้หมอปลาดูหมอปลาก็ดูแล้วมาเทียบกับเข็ม
ที่หมอจริงๆเนี่ยผ่าออกมาจากป้าฮะหมอปลาดูเฮ้ยมันเหมือนเข็มที่บ้านป้าทุกอันเลยนะ
ทุกอันเหมือนเข็มที่ไปทิ้มป้าดังนั้นหมอปลาเลยสันนิษฐานว่า
มันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอาถรรพ์หรือเรื่องใครทำของหรอก
เป็นไปได้ไหมอย่าโกรธหมอปลาเป็นไปได้ไหมป้านอนทับเข็ม
เอาไว้อะไรนะหมอปลาป้านอนทับเข็มและเข็มมันก็เลยเข้าไปในเนื้อไปในพุงของป้า
เลยป้าก็เลยเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ป้าโดนทำของเดี๋ยวฟังจากหมอปลาครับ
เพราะผมเข้ามาในบ้านป้าผมจับเข็มเล่มนั้นผมก็ไม่เจอพลังงานนะ
มันก็คือเข็มเย็บผ้าในตัวของบ้านป้าซึ่งเป็นไปได้ว่าก่อนนอนป้าเนี่ยมีการเย็บผ้าไว้
แล้วมันไม่เสร็จ แล้วพอนอนอะ ละเมอไงละเมอเย็บผ้าไง
อันนี้คือในมุมมองผมนะ แต่ในตัวป้าที่ป้าบอกว่ามันเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงเนี้ย
ก็อย่างที่ป้าคิดมันเป็นลมเพลลมพัดพวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังรายการ
ใส่ได้ไอ้เข็มเล็กเนี่ยใส่ไม่ได้ยกเว้นเราละเมอ
เรื่องลมเพลลมพัดเนี่ยเดี๋ยวหมอปลาจัดการแก้ไขให้
แต่ว่าสิ่งที่ควรจะทำก็คือหลังจากนี้ป้าต้องเก็บเข็มให้ละเอียด
เก็บเข็มให้อยู่ในที่มันที่ที่ของมัน
หากไว้แบบสุ่มสี่สุ่มห้าป้าอาจจะไปนอนทับเข็ม
และเข็มจะเข้าไปแทงพุงป้าอีกทีก็ได้นะฮะ

ไม่มีพูดผีวิญญาณใดๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ